สุรินค่ะมันมีเหตุสยองเกิดขึ้นมีสาวประเภทสองท่านหนึ่งนะคะ
ถูกฆ่าตายแล้วก็หมกศพเอาไว้ในบ้าน
คือบ้านหลังนี้จริงแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนมีเพื่อนบ้านเดินผ่าน
แล้วก็ได้กลิ่นโชยออกมาจากบ้านว่ามันเหม็นมากเหมือนมีอะไรตายอยู่ในบ้าน
ก็ไปบอกคุณแม่ของผู้ตายว่าเอ๊ะแม่ไปดูหน่อยสิมีอะไรตายอยู่ในบ้านหรือเปล่า
แม่เข้าไปหารอบนึงแล้วนะพี่อุ๋ย ไม่เจอ เจอไหม
เหรอ ไม่เจอค่ะแล้วเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะมาเจอแล้วคาดว่าตายมาสามสัปดาห์แล้ว
นี่ค่ะตำรวจสพประสาทไปตรวจสอบค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เป็นบ้านสองชั้นคือกลิ่นเหม็นมากเหมือนมีสัตว์อะไรตายอยู่ในบ้านนะคะ
พอไปตรวจสอบที่ห้องเก็บของพบศพค่ะ
เป็นศพผู้เสียชีวิตเป็นสาวประเภทสองนะคะ
สวมใส่เสื้อผ้าถูกพันด้วยผ้าห่มหนาค่ะ

ก็ตรวจสอบตามร่างกายของร่างก็คือจะมีรอยสักอยู่นะคะ
ส่วนประตูหน้าห้องเก็บของก็มีรอยลาก
มีเศษผมมีคราบเลือด
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธีรพงศ์ล้ำเหลืออายุสามสิบเอ็ดปี
คุณแม่ค่ะคุณแม่วันดีบอกว่า
เพื่อนบ้านมาบอกว่ามีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหม็นเน่าโชยออกมา
ก็เลยไปแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
เพราะก่อนหน้านี้ไปดูมาแล้วรอบนึงมันไม่เจออะไร
ทีนี้พอกู้ภัยมาตรวจสอบก็เจอศพนะคะ

เธอเป็นสาวประเภทสองหน้าตาดีเลยนะคะ ครับ
ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาคบกับชายชาวต่างชาติอยู่คนหนึ่ง

เคยทะเลาะกันเรื่องของความหึงหวงเคยทำร้ายร่างกายกัน
ก็เลยสงสัยชายชาวต่างชาติคนนี้ล่ะค่ะ
คือแม่บอกว่าล่าสุดเห็นลูกก็คือยี่สิบสองพฤษภาคม
ลูกบอกว่าจะไปปาร์ตี้กลับไม่เกินห้าทุ่มนะแม่
ก็มีชายชาวต่างชาติคนนี้ที่เขาคบหากันมารับออกไป
แล้ววันเดียวกันชายชาวต่างชาติคนนี้ทักไลน์มาถามว่าต้องการเงินเท่าไหร่
ก็เลยบอกไปว่าอยากได้สองหมื่นก่อน
แล้วอาทิตย์หน้าค่อยโอนให้พ่อสี่หมื่นจ่ายค่างวดรถ
ระหว่างที่คุยกันเหมือนกับเอ๊ะเขาเมาหรือเปล่าเหมือนเมาหนักอะ
อันนั้นคือคุยครั้งสุดท้ายเลยแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยอะค่ะ
ถามแม่นะตอนนี้แม่อยากได้เงินสัก๒หมื่นก่อนซื้อหมูขาย
ชายชาวต่างชาติคนนี้ส่งข้อความมาคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิต
ถามว่าอยากได้เงินเท่าไหร่แม่ก็เห็นว่าเออเขาคบหากันอะไรแบบนี้ใช่ไหม ครับ
คือชายชาวต่างชาติคนนี้เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าเขาเป็นชาวรัสเซียนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วเขาทำงานที่นอเวย์
แต่เขาเจอกันที่ภูเก็ตนะคะคบกันได้หกเจ็ดเดือน
ชายชาวต่างชาติคนนี้เคยมาที่บ้านของผู้เสียชีวิตที่อำเภอปราสาทสองครั้ง
ครั้งแรกคือเดือนมกราคมนะคะอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนพฤษภาคม
แล้วหลังจากนั้นก็คือเนี่ยตัวผู้เสียชีวิตบอกแม่ว่าจะไปปาร์ตี้
ครับก็ไม่ได้เอกใจอะไรจนเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วพบศพลูกอยู่ในบ้าน
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมอำพรางนะคะ ครับ

น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเปล่า
กำลังหาสาเหตุของเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้

เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ครั้งล่าสุด
คือสิบพฤษภาคม ครับ

ฉันรักคุณมากนะเจ้าหญิงของฉันนี่

แต่ชายชาวต่างชาติคนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะตอนนี้

แปลอะไรอย่างนี้ค่ะ แปลภาษาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แต่คาดว่าเสียชีวิตมาสามสัปดาห์แล้วนะ
แต่มันนานมากนะถ้าสามสัปดาห์เนี่ย

ถ้าจะดูว่าคนก่อเหตุใช่ใช่ชายชาวต่างชาติคนนี้หรือเปล่า

ก็ต้องไปไล่ดูว่ามีการเดินทางออกนอกประเทศไหม